ทีหลังอย่าทำนิสัยโกงคนอื่นแบบนี้อีก
ลองดูต้นคลิปก่อนเพราะว่าโอ้โหหลังจากคลิปนี้นะ
มันมีอีกหลายคลิปเลยที่ออกมาแล้วเป็นแบบอุ้ยเด็ดจริง
เรามีงานมีมือมีสมอง ต่อไปเนี้ย

แล้วก็มีจะรีบคืนให้ทันทีเลยค่ะ

เอางี้ละกันเธอปลดบล็อกทุกคนก่อน
แล้วเธอจะได้มีมีรายชื่อจำนวนว่า

ตามถึงบ้านนะคะคนที่ถูกโกงอะ

แล้วก็พยายามอธิบายแม่หนูเป็นมะเร็ง

เขาบอกว่าเธอเป็นดาวติ๊กต๊อก

ที่มีคนฟอร์คนตามเยอะมากครับ

ไม่ได้ของแล้วเธอก็ไล่บล็อกทุกคนก็คือโกงเงินนั่นแหละ
โอนเงินให้แล้วก็ไม่ส่งของแถมยังปิดบล็อกเขาอีก
แต่ พี่ก็ไม่เคยโกงใคร เว้ย เราต้องแมน แมนๆ คุยกัน เรา มีงานมี มือมีสมองโดยแม่ค้าที่ ชื่อแหวนแหวนเนี่ย เขา ดังแล้วก็เป็นที่รู้จัก มาจากคอนเทนต์ที่เขาทำด้วยกัน
เอาไอโฟนเอาสร้อยคอทองคำเอาของมีค่าค่ะโยนลงน้ำประหนึ่งว่าแบบรวยอะ
เขาก็เลยเป็นที่รู้จักจากอันนั้น ทีนี้ นี่นี่นี่นี่นี่ตอนเขาทำคอนเทนต์ไหมโยนลงไปเลยจ้ะ ครับ
ประหนึ่งว่าฉันมีเงินเหลือ เออเนี่ยเขาก็เลยเป็นที่นี่นี่นี่
เมื่อกี้นี้สร้อยทองอันนี้มือถือ โยนไปเลยนี่เห็นไหม
จ๋อมลงไปเลย เออไม่ได้โยนเครื่องเดียวนะอะเครื่องที่สองโย
ก็เลยหลงเชื่อว่าเออซื้อคงซื้อของจากเขาก็คงจะได้ของแล้วก็ราคาถูกด้วย
แม่จีนเนี่ยก็คือหนึ่งในผู้เสียหายนะแต่ว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าอะไรดีอะ
บุกไปถึงถิ่นเลยอะเพื่อไปตามทวงอะ เธอไม่ยอมอะเธอถึงขั้นไปสืบเลยว่าแหวนแหวนคนนี้บ้านอยู่ไหน
เป็นใครไล่สืบประวัติชาวเน็ตนะนะคุณเนาะไปเจอว่าอ๋อพักอยู่ชนบุรีใช่ไหม
อยู่ในหอพักใช่ไหมไปแม่จีนไปพร้อมกับกลุ่มเพื่อนเลยค่ะ
ก็ถามเค้นถามเลยตกลงทำไมเธอบล็อกทำไมเธอหนีทำไมไหนของล่ะเขาโอนเงินให้ทำไมเธอไม่ส่ง
สุดท้ายก็จบด้วยไหว้สวยแบบนี้แหละค่ะแล้วบอกขอโทษค่ะ
งเงินลูกค้าจริงก็ร้องไห้บอกขอโอกาสกลับตัวขอมีที่ยืนในสังคม
สัญญาจะหางานทำที่สุจริต แล้วก็เลยหนีแม่จีนสอนผ่าน
ผ่านคลิปติ๊กต๊อกเลยบอกอย่าไปทำนิสัยโกงคนอื่นแบบนี้อีก
พฤติกรรมหลอกลวงซะมีให้อัดคลิปถึงขั้นสาบานเลยนะ
ว่าจะไม่ทำเหตุการณ์แบบนี้อีกจนคลิปนี้กลายเป็นไวรัล
วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวคุณจ๋าแจ่มสีไปคุยกับแม่จีนจี๊จาดเนี่ย
ผู้หญิงที่ใส่แว่นที่เป็นคนบุกไปถึงห้องพักของแหวนเนี่ยนะ
ที่ไปทวงเงินแทนผู้เสียหายคนอื่นด้วยก็บอกว่า
คือผู้เสียหายที่ถูกแหวนหลอกโอนเงินเนี่ยก็แจ้งมาทางเธอ
เธอมองว่าแค่เตือนคนแบบนี้ไม่รู้สึกหรอก

ก็เลยสืบจนเจอว่าพักอยู่ที่หอพักที่ชนบุรีเธอก็เลยไป

ทุกอย่างที่ลงในติ๊กต๊อกคือเรื่องโกหกหลอกลวง
คือการสร้างคอนเทนต์อยากได้ยอดคนดู
ร้องไห้ยกมือขอโทษขอโอกาสขอมีที่ยืน
สาบานว่าถ้าทำอีกขอให้ได้รับโทษ
และสัญญาด้วยว่าจะคืนเงินเมื่อมี

มันก็เลยมาจากตรงนี้ก็เลยแบบ
ก็ไปหาน้องเขาเพื่อไกลเกลี่ย

ที่ทำให้เรื่องของแหวนเนี่ย

เพราะว่ามีการนัดไปเคลียร์กันในรายการ

ที่ชื่อว่าคุณนุษย์หรือคุณนุจรีรวดเร็ว

คนนี้คุณนุษย์ไปเคลียร์กันกลางรายการ
แล้วแหวนลุกขึ้นจากที่นั่ง

คุณนุษยกเท้าถีบหน้าตรงนั้นเลยอะ
คนก็เลยแบบตกอกตกใจแชร์กันไปใหญ่นะคะ

คุณนุษย์บอกว่ายอมรับว่า
เธอเองก็ผิดที่ไปทำร้ายร่างกายเขา

ที่เธอถูกโกงเธอทำใจไม่ได้
เธอถูกโกงเงินเรื่องโทรศัพท์ไปสองร้อย

ไหนจะทำคอนเทนต์โยนสอยทอง
โยนมือถือทิ้งน้ำก็เลยเข้าใจว่า
เออต้องเป็นคนมีเงินมีฐานะแน่เลย

หน้าแหวนไปแล้วเนี่ยก็มีการเคลียร์ใจกันนะคะ

ให้มันจบๆกันไปก็แล้วกัน เขาโพสต์ในเฟซบุ๊กค่ะ แล้วเราก็เห็นว่าโทรศัพท์มันราคาแค่สองร้อย
อะไรเราเราก็ดูไม่ออกนะไอ้ที่มันเป็น ไอ้รูปแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลแวงแวงแวงเหมือนนอนเจาะอะ นั่นแหละ ก็เราก็ว่ามันแค่สองร้อย

ก็เลยไม่คิดว่าเขาจะทำกับเราแบบนี้นะ

ล่าสุดนะคะก็หลังจากที่ได้คุยกับ

เธอก็ยอมรับผิดทุกประการจริง

หนูหาทางออกไม่ได้หนูโกงเข้ามาแล้วหนูก็ไม่มีของส่งให้เขา

หนูก็เลยบล็อกหนีไปหมดเลยทุกคน

ทรัพย์สินของมีค่าอะไรที่เห็นโยนลงน้ำลงบ่อลงแม่น้ำอะไรนั่นน่ะ ไอโฟนเอยสร้อยทองเอยอะ ของปลอมทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ปลอมก็เป็นของจริงที่มันพังเสียหายหมดแล้ว มันคือการสร้างคอนเทนต์ แล้ววัน เออ ของจริงไหม นั่นไง นี่โยนอย่างนี้เลย

เธอไปขอโทษพี่นุษย์กลางรายการ

หนูไม่โกรธเลยจริงค่ะหนูเข้าใจเขา

มันก็จุกอะค่ะก็เข้าเต็มหน้าเลยเหมือนกัน
แต่ก็ไม่โกรธพี่เขาค่ะ
จะโมโหค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราเป็นเพื่อนกันแล้วเรากอดคอแล้วเราก็คุยกันแล้วว่าเขาก็โมโหอะเราเราก็ผิดเราก็ต้องยอมรับความจริงตรงนั้นนะคะแหวนจะเก็บการแบบที่เราทำผิดพลาดตรงนี้ไปแก้ไข
แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปขอเพียงแค่โอกาส
แล้วก็ให้คนให้โอกาสแหวงแค่นั้น

เออก็ให้แหวนกลับตัวกลับใจซะนะ
แต่สิ้นเดือนนี้ก็จะให้แหวนออกจากหอพักแล้วนะ

ทะเลาะกับสามีบ่อยมากไม่ไหวแล้ว